หรือไม่มีจริงก็มีตำรวจนายหนึ่งที่ช่วยได้
ของสถานีตำรวจภูทรนาแก่นครพนมนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ได้โพสต์คลิปวีดีโอของตำรวจนายหนึ่งนะฮะ
ที่เขาก็เข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดขาว
ลักษณะเหมือนถูกผีเข้าอะไรอย่างนี้
ก็ทั้งพูดสอบถาม สวดมนต์ด้วย ทั้งสวดมนต์ด้วย ค่ะ

คนที่ได้ฟังคลิปเนี่ย
ที่ไม่รู้จักบทสวดนี้อาจจะบอกว่าเอ๊ะ
พี่ตำรวจก็ท่องไปเรื่อยมั่วหรือเปล่า

แล้วคนที่เขาเคยบวชเคยเรียนมาเคยได้ฟังบทสวดนี้เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็บทสวดนี้ไม่ได้จำกันง่ายนะ
ตัวจริงเท่านั้นที่ท่องจำบทสวดในลักษณะแบบนี้ได้
ใช่นี่คือบทสวดปฏิจจสมุปบาทนะฮะ
เป็นบทแผ่เจริญจิตเมตตาปราบมารแก่ผู้มีทุกข์
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ลักษณะเหมือนกับว่าถูกผีเข้าอะ
คือเรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่นุ่งขาวห่มขาวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย
มีอาการตาแข็งถมึงทึงคล้ายกับคนถูกผีเข้า
ก็ใกล้เนี่ยนอกจากตำรวจนายนี้กับผู้หญิงคนนี้ยังมีชายชาวต่างชาติ

ตำรวจนอกจากจะพูดจากเกลี้ยกล่อมสอบถามว่าเป็นอะไรยังไง
มีบางช่วงที่ผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนถูกวิญญาณเข้าสิงก็จะพูดกลับมาว่า

แต่ว่าตำรวจนายนี้ก็บอกว่าสูดหายใจลึกนะ
ปล่อยออกมา ปล่อยมันออกมาแล้วเจ้าเนี่ยกำลังหลงทางอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะพูดพระไตรปิฎกให้ฟังนะ แล้ว ค่ะ
เป็นบทสวดอย่างที่ท่านได้ยิน ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะอ่อนลง
ตำรวจนายนี้ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกภูริทัศน์ภูริทัตตานนท์หรือผู้กองภู
รองสารวัตรปราบรามสพนาแก่นั่งพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
สวดมนต์แผ่เจริญจิตเมตตาปราบมารแก่ผู้มีทุกข์เสร็จนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็มีท่าทีทีท่าที่อ่อนลงนะฮะอืม
แล้วคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปโอ้โหผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ทั้งเรื่องบทคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตำรวจนายนี้ไม่ได้คิด
ไม่ได้พูดไม่ได้แต่งอะไรขึ้นมาเองไม่ใช่ว่าโอ้โหไปหาคาถาอะไรไม่รู้
ท่องมั่วเพื่อไล่ผีไล่ปอบอะไรอย่างเงี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คาถาไล่ผีด้วยนะ
ใช่เป็นบทสวดที่มีจริงค่ะ ถูกต้องเป็นบทแบบมงคลชีวิตเลยล่ะใช่
นะครับบ้างก็บอกว่าโอ้โหที่เขาคอมเมนต์นะค่ะ
ตำรวจไล่ปอบนี่ไม่ธรรมดาติดแฮชแท็ก เด็กนาแกมากองรวมกันตรงนี้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามีนักวิชาการท่านหนึ่งนะครับ
ก็คือดรสินชัยชาวเจริญรัฐเป็นนักวิชาการด้านศาสนวิทยา
และด้านรัฐศาสตร์นะครับได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าอ่ามีคนถามเข้ามาอืม
อาจารย์สินชัยเนี่ยบอกว่าที่คนถามมาว่าตำรวจไล่ผีได้ด้วยหรือ
แล้วอย่างนี้หมอปลาจะตกงานไหม นะ อาจารย์บอกว่า ค่ะ
เรื่องนี้คือมันไม่สำคัญหรอกว่าใครจะประกอบอาชีพอะไรอ่า
แต่ที่สำคัญก็คือแน่นอนอันดับหนึ่งคือใช่ผีแน่ไหม
อ่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้วิธีการไล่ผีมันก็มีหลากหลายวิธีอะนะ
แล้วแต่คนแต่ที่สำคัญก็คือผู้หญิงคนนี้
หลังจากนี้ได้ไปหาหมอหรือยัง คือการให้ไปหาหมอก็เพื่อจะได้ไปดูว่า
อาการป่วยเนี่ยแท้จริงแล้วมันเกิดจากอะไรโดยเฉพาะทางด้านของอ่า
จิตใจอะไรพวกเนี้ย จะได้ช่วยกันอย่างถูกต้องที่สุดเนี่ยนะ
แต่ก็มุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าชื่นชมผู้กองภูจริงคือเป็นหลักจิตวิทยา
ถูกต้องไม่ว่าจะผีหรือไม่ผีก็ช่วยได้อะเขาก็สงบลงได้จริงจริงอะ
นึกออกมาแล้วหลังจากนี้ก็ว่ากันพาไปหาหมอไปดูเรื่องของสุขภาพจิต
สุขภาพกายก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่สพนาแก่ไปคุยกับผู้กองภูค่ะก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่นะคะ
ผู้กองภูเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนึง
ในพื้นที่บ้านแสงสว่างตำบลพิมานอำเภอนาแก่
ลุ้มคลั่งโวยวายแล้วก็พยายามเข้าไปในบ้านของคนอื่น
ที่มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่พอผู้กองภูไปถึง
ก็ใช้วิธีเจรจาต่อรองสอบถามซึ่งก็พบว่าคุยไม่รู้เรื่องค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับขาดสติชาวบ้านเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ถูกผีสิง
ผู้กองภูก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรใช้หลักธรรมะที่เรียนมา
พูดคุยให้เกิดสติสวดมนต์เป็นบทแผ่เมตตานะคะ
เป็นการสวดสาธยายธรรมตามตำราพระไตรปิฎก
แล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยสวดให้สาวกฟังอะค่ะ
เกี่ยวกับอริยสัตว์สี่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ความจริงอันประเสริฐทุกมักสมุทัยนิโรธ

ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเป็นหลักคำสอนจริง
ไม่ได้แบบอยู่ดีก็สวดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าพอสวดไปเรื่อยเนี่ย จู่ก็เกิดเรื่องแปลกขึ้น
ผู้กองภูบอกว่าก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องผีหรือผีสิงจริงอะนะแต่มันแปลก
พอสวดไปสวดไปสวดไปคุณป้าที่พูดจาไม่รู้เรื่องที่เหมือนผีเข้าอะนะ

สงบนิ่งและเป็นลมไปเลยอะค่ะ
เนี่ยไปจับมือชายชาวต่างชาติคือพยายามจะไปบุกเข้าบ้านเขา
ใช่ค่ะชาวต่างชาติคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ
เขาก็เลยเรียกตำรวจมาแล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็น

ผีเข้าสั่นสั่นสั่นงกงกนะครับ

ปฏิจจสมุปบาทนะครับสายเกิดสายดับของอริยสัจสี่
แต่ที่ผมให้ที่ผมทำไปนะไม่ใช่ว่าผมมีอิทธิฤทธิ์หรือว่าผมมีเวทมนต์อะไรนะครับ
แต่ว่าผมมีความเมตตาในในเขาในในคนคนนั้นนะครับ
ว่าอยากให้เขาเขาอุปทานเรื่องนี้นะครับ
ผมจึงมีความเมตตาก็ก็ให้เรื่องธรรมะไป
บางที ธุลีในดวงตาเขาอาจจะมีน้อยนะครับเขาอาจจะ ระลึกทำได้นะครับ
ผมก็เลย ท่องบทอิทธัปปยตานะครับแค่ท่อนแรกนะครับท่อนที่สองยังไม่จบเลยครับ
เขาก็ล้มลงก่อนนะครับ ก็ให้ความช่วยเหลือตามอัตภาพนะครับ
นี่ รู้ลึกรู้จริง นะ เป็นการสาธยายธรรมให้ฟังปฏิจจสมุปบาทอื มโอ้ โห ค่ะ
ใช่เกี่ยวกับอริยสัตว์สี่คำสอนของพระพุทธเจ้า
ผู้กองภูบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ที่ต้องใช้วิจารณญาณซึ่งการทำงานของตำรวจในการดูแลประชาชน
ก็อยากจะให้ประชาชนเข้าใจว่าตำรวจไม่ได้ใช้เฉพาะหลักกฎหมาย
หรือใช้ความรุนแรงนะตำรวจก็มีหลักธรรมนะ
มีหลักความเป็นจริงเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธานำสิ่งต่างเหล่านี้มาใช้ด้วย
ก็ทำให้การทำงานเกิดความสงบสุขเหมือนกับที่ได้ไปช่วยคุณป้าที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
นิติศาสตร์เนี่ยใช้กับ คนนะครับถ้าใช้กับคนมากเกินไปเนี่ย มันแข็งเกินไปเนี่ย
เราก็อยู่ในสังคมเดียวกันไม่ได้เราก็ต้องใช้หลักรัฐศาสตร์ใช้คุณธรรมจริยธรรมนะครับ
ใช้หลักปรัชญาหรือใช้หลักธรรมเข้าเข้ามาแทรกนะครับ
ส่วนมากเนี่ยผมจะ แนะนำทำให้ให้ทำเป็นหลัก เพราะว่าธรรมทานนี่เป็นเป็นเลิศกว่าการให้ทั้งปวงนะครับ ทานนะครับ
ส่วนมากผมจะใครจะว่ายังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมมีความพอใจที่ผมให้ทำ
นี่อันนี้สมกับคำพูดที่เขาบอกว่าไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้

อันนี้พูดด้วยการชื่นชมเลยนะไม่ใช่ว่าแบบเป็นการพูดของคนที่เขาแบบจะไปแขวะตำรวจอะไรอย่างนี้อันนี้จริงเลยนะ
ก็เป็นเพราะว่าผู้กองภูเคยบวชเรียนมาตั้งแต่ยังเด็กนะฮะตั้งแต่อายุสิบสามนะครับ
รวมแล้วเนี่ยบวชเรียนมา๙ปี๙เดือนบวชเนรตั้งแต่เด็กจนต่อบวชพระนะครับ
เพื่อศึกษาหาความรู้รวมถึงหลักธรรมะจนเป็นพื้นฐาน
แล้วก็เติบโตมาก็ใช้ในการทำงานจนถึงปัจจุบัน
ที่สำคัญก็คือผู้กองภูถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีนะครับ
เป็นตำรวจต้นแบบเป็นที่ชื่นชอบรักใคร่ของประชาชนในพื้นที่
ทำงานมีผลงานดีเด่นมาตลอดในเรื่องการดูแลประชาชน
เคยได้รับผลงานดีเด่นมากมายนะครับ
อย่างเช่นรางวัลเกียรติบัตรตำรวจสีขาว
จริยธรรมดีเด่นดาวคุณธรรม
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปี สองพัน

แล้วก็ไม่ใช่แค่บวชเสร็จจบแล้วจบไปนะ
ตอนนักข่าวไปคุยผู้กองภูบอกว่าเขาก็ไปนั่งสมาธิ
ไปปฏิบัติธรรมอยู่บ่อยนะเนี่ยค่ะ ใช่นะ อย่างเงี้ยชาวบ้านสบายใจ